เจ๋งหมื่นห้าไงจะใครล่ะ

มันต้องมีเงินเดือนขึ้นบ้างใช่ป่ะ

คิดว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อวันนะ

เหอะ วันเนี้ยไม่ได้จะมาบ่นเรื่องค่าครองชีพอีกหรอก
แล้วเจ๋งจะมาบ่นอะไรให้ฟังอีกน่ะเหรอ

วันนี้ผมทำงานเป็นมนุษย์เมืองหลวงมาก็นานละ

พอจะรู้จักตรอกซอกซอยในเมืองหลวงเยอะขึ้นแล้ว
เห็นความเจ๋งของกรุงเทพชีวิตดีๆที่โคตรจะลงตัว
เลยแหละ ชีวิตดีๆที่ลงตัวข้อที่หนึ่ง รถติด จำได้ไหมตอนนั้นน่ะเจ๋งดันห้าวไปซื้อรถ
มาขับแลกกับความสะดวกสบายในการไปทำงาน
แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการใช้เวลาบนท้องถนนมากขึ้น
เพราะว่าไอ้คนอย่างเราเนี่ยก็มีปัญญาแค่จะเช่าที่พักนอกเมือง
แต่บริษัทต่างมันก็ชอบไปอยู่ในเมือง
บริษัทของผมเองเนี่ยก็ดันอยู่ในใจกลางเมืองซะด้วย
การจะฝ่ารถติดตอนเช้าเข้าไปในเมืองเนี่ยก็ทรมานทรกรรมสิ้นดี
ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเร่งรีบให้ไปทำงานได้ทันเก้าโมง
กาแฟก็กินในรถ ตื่นสายหน่อยก็ต้องบึ่งขึ้นทางด่วน เสียตังค์อีกห้าสิบบาท
ซึ่งก็เป็นทางด่วนที่โคตรจะไม่ด่วนเลย จ่าย ห้าสิบ บาทเหมือนจ่ายค่าที่จอดรถอะ
จอดมากกว่าขับไม่รู้ว่ามันด่วนกว่ากันตรงไหนนะ
แต่เขากล้าเรียกว่าทางด่วน เราก็ต้องกล้าจ่ายดิวะ
ซึ่งจากที่เคยบ่นไปคราวที่แล้วอะถ้าระบบขนส่งมวลชนทำได้ดีกว่านี้และถูกกว่านี้มีประสิทธิภาพกว่านี้
เราก็คงไม่ต้องมาใช้ชีวิตบนท้องถนนมากขนาดนี้
ไม่ใช่มานั่งจิบกาแฟและสบตารถคันข้างๆที่อ้างว้างพอๆกัน
ชีวิตดีๆที่ลงตัวข้อที่สอง น้ำรอระบาย
ก็คือฝนนี่แหละ แล้วไอ้แถวบ้านเราเนี่ยก็นะ ฝนตกทีไร
น้ำมันก็รอระบายทุกทีไป อุโมงค์ใหญ่อุโมงค์ยักษ์เนี่ยไม่รู้ว่าเชื่อมจากไหนไปไหน
แต่ที่ติดอยู่ในใจว่าทำไมมันไม่เคยเชื่อมกับท่อระบายน้ำแถวบ้านหรือแถวออฟฟิศกูเลยสักครั้ง
วันดีคืนดีก็ท่วมหนักท่วมหนาท่วมบ้าท่วมบอเข้าท่อรถดับเป็นภาระสังคมเข้าไปอีก
สงสัยจริงว่าปัญหาเนี่ยมีมากี่ปีกี่ชาติก็ขาดไม่ได้เลยจริง
ไม่เคยมีใครหน้าไหนในโลกล่าที่จะเยียวยามันได้เลยจริงๆเหรอ
ท่วมทีไม่ใช่แค่ลำบากเรื่องการจราจรไปมานะ
หมากลิ่นแมวกลิ่นหนูกลิ่นขยะก็ผสมปนเปกันไปท้าทายโพรงจมูกของเราเป็นของแถมอีกด้วย

นี่เป็นแค่ปัญหาคลาสสิกไม่กี่อย่างของเมืองหลวงนี้นะ
ยังมีเรื่องราวของชีวิตดีอีกหลายอย่างที่เชื่อว่าหลายคนจะต้องพบต้องเจอแบบผม
ไม่ว่าจะเรื่องฟุตบาทสตรีทฟู้ดริมทางเท้าสถานที่ราชการที่ไม่เคยมีที่จอดรถเพียงพอเลย
ไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่จอดว่างๆแต่มีป้ายชื่อติดไว้เนี่ยเขากันไว้ทำไม
นี่มันกลางเมืองหลวงไม่ใช่เหรอ ทำไมปัญหามันเยอะแยะวุ่นวายมากมายก่ายกองขนาดนี้วะเนี่ย

ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเลือกตั้งพ่อเมืองกทม นี่แหละทางสว่างที่พอจะมองเห็น
มีผู้สมัครผู้ว่ามากมายหลากหลายนโยบาย แต่ละคนก็มีความดีต่างกันไป ใครจะมองมุมไหน
ถามเพื่อนถามฝูงก็คิดว่าจะเลือกใครบางคนก็อยากได้ผู้ว่าที่จัดการเรื่องกรุงเทพต้องปลอดภัยสะอาดเดินทางสะดวก
เพื่อนอีกคนก็ขอแค่มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มอีกหน่อย เพราะบ้านมันอยู่ในเมือง หันไปทางไหนก็มีแต่ตึก
ส่วนตัวผมน่ะเหรอ อยู่ชานเมืองไง ขอแค่ปัญหารถติดน้ำท่วมลดไปเนี่ยก็สบายใจขึ้นเยอะละ

จำได้ไหมว่าเจ๋งอะเป็นคนสกลนครโดยกำเนิด
มีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งพ่อเมืองกรุงเทพกับเขาซะเมื่อไหร่กัน

ที่มาหางานหาการในกรุงเทพทำเช่นเดียวกัน
แต่ไอ้คนเหล่านี้แหละที่มันต้องใช้ชีวิต
และต้องฝ่าฟันปัญหาต่างๆเพื่อเข้ามาทำงานในเมืองหลวงกันทั้งนั้น
ซึ่งเราเรียกคนเหล่านี้ด้วยภาษาเท่ๆว่า

ซึ่งไอ้เมืองมหานครแบบนี้เนี่ย
มันก็มีประชากรแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะ

มันดึงมันดูดให้คนวิ่งมาตามความฝัน
แต่พอถึงเวลาที่ต้องเลือกคนมาแก้ปัญหา
เรากลับไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรแบบนั้นเลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าสงสัยนะ
ว่าไอ้วิธีการเลือกตั้งพ่อเมืองแบบนี้เนี่ย
มันจะตรงใจกับคนใช้ชีวิตจริงๆเหรอวะ
ในเมื่อคนบางส่วนที่ใช้ชีวิตอยู่จริงๆเนี่ย

การเลือกตั้งตามทะเบียนบ้านเนี่ยมันตอบโจทย์จริงเหรอ
มันก็ไม่มีใครรู้หรอกนะว่ากลไกแบบเนี้ย

เกี่ยวกับชีวิตและความยากลำบากในกทม.
แต่สุดท้ายผมดันไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แต่ก็เอานะ มันคงเป็นกลไกที่ใครสักคนคิดมาดีแล้ว
เราพวกประชากรแฝงก็ได้แต่นั่งยิ้มแห้งๆมองความเป็นไป
ทำไงได้ก็โคตรเง่าศักราชของเรา

ก็เพราะประเทศเนี้ยอะไรอะไรมันก็กระจุกตัวอยู่แต่ในกรุงเทพไง
คนต่างจังหวัดผู้มีฝันอย่างเราอะ
เลยต้องเข้ามาเบียดเสียดหางานทำกันในเมืองหลวงแห่งนี้แหละ
เล่ามาถึงตรงเนี้ย ก็เลยต้องทำใจ

โคตรเจ๋ง ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพว่ะ